หลีเป๊ะหลีเป๊ะที่สตูลเป็นเกาะใช่ไหม อ่าใช่
น้ำใส เป็น กระจกเลยจริง

น้ำท่วมบนเกาะหลีเป๊ะทำยังไงอะ
แต่จริงแต่จริงเพราะว่าคือลักษณะของความเป็นเกาะ

นี่แหละพอน้ำท่วมแล้วก็โอ้โหต้องเอาเครื่องสูบน้ำมาเลย
จุดตรงนี้มันเป็นจุดที่ขายของ ครับ
แล้วปรากฏว่าโหยเห็นไหมล่ะ
ร้านค้าแล้ว ใช่เนี่ย
ฝนตกหนักที่เกาะหลีเป๊ะนั่นน่ะ

สูบน้ำจากเกาะลงสู่ทะเล

บอกว่าพอกรมอุตุเตือนมาเนี่ย

โอ้โหตอนนี้น้ำก็ยังคงท่วมขังบางจุด

ระดับแข้งระดับเข่าแบบนี้ค่ะ
บางจุดนะพี่เบิร์ดดอมคุณผู้ชมมาถึงเอวแน่ชาวบ้านเอ่ยร้านค้าบนเกาะหลีเป๊ะห้าชุมชนสองหมู่บ้านเดือดร้อนอย่างหนักเบื้องต้นสิ่งที่ทำได้ก็คือต้องเร่งสูบน้ำออกเพื่อไม่ให้
ท่วมสูงกว่าเดิม อันนี้คือที่หลีเป๊ะนะคะที่สตูล ทีนี้มาดูที่แพร่กันหน่อยละกันค่ะคุณผู้ชม

น้ำป่าค่ะทะลักมา

ก็น้ำน้ำป่าที่พัดที่ซัดมาเนี่ย
ซัดเอาพ่อเท่าวัยแปดสิบ

โหนี่ตำรวจที่สพเวียงต้าเนี่ยนะ

เพราะว่าทางพ่อเท่าพ่อเท่าจำรัฐสิริโสภาอายุ แปดสิบ ปี

นี่อยู่ที่อำเภอลองจังหวัดแพร่นะ
จุดที่เกิดเหตุน่ะมันเป็นลำห้วยกระแสน้ำไหลแรงมาก
เพราะว่าฝนตกหนักไงน้ำป่าก็ไหลหลากมา

ชาวบ้านเขาไปเจออะไรบ้างเขาไปเจอพวกเสื้อผ้ารองเท้า
แล้วก็หมวกของคุณตาจำรัฐเนี่ยวางทิ้งเอาไว้บนสะพานนี่ไงเห็นไหม
หมวกเจอเสื้อผ้าแล้วก็เจอข่ายดักปลา
สภาพที่มันขาดแล้วค่ะอยู่ตรงริมลำห้วยเจอรองเท้าแบบนี้ด้วย
ทีนี้จากการสอบสวนเนี่ยก็ทราบว่าตัวคุณตาลงไปวางไข่ดักปลา
แต่ว่าน้ำมันไหลมาแรงไหลมาเร็วไข่ดักปลาก็เลยขาด
ทีนี้ตาแกก็กลัวไงว่าอุ้ยปลากับไข่ดักปลา
จะลอยหายไปกับกระแสน้ำหรือเปล่าคุณตาแปดสิบ
ไหว้ข้ามไปเอาข่ายดักปลาโอ้โห แล้วน้ำมันแรงไง
ก็เลยพัดก็เลยซัดไป ล่าสุดเจ้าหน้าที่ไปเจอศพนะคะ
ไปติดกิ่งไม้ริมฝั่งห่างจากจุดที่คุณตาหายไป

ห่างจากจุดที่คุณตาหายประมาณร้อยห้าสิบเมตร
สภาพคือถอดเสื้อใส่แต่กางเกงในน่ะ
ซึ่งญาติก็ไม่ได้ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตนะคะ
จะนำศพกลับไปประกอบพิธีตามศาสนาต่อไปค่ะ
อันนี้เป็นน้ำป่าที่มันซัดที่มันพัดทะลักเข้ามาเนี่ยนะคะ